คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องเศร้าที่พิศนุโลกนะคะ
มีเด็กเขาเล่นกันแล้วก็กระโดดลงไปในคลอง
แต่ว่าคลองเนี่ยน้ำลึกแล้วก็น้ำเชี่ยว
น้องยาย่าเด็กหญิงวัยแปดขวบที่เรียนอยู่ชั้นปสองอะค่ะ
จมลงไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะ
ก็พยายามหากันเมื่อวานนี้หากันจนถึงตีหนึ่ง
วันนี้ก็ค้นหากันต่อสุดท้ายเจอร่างของน้องแล้วค่ะ
โอ้โหนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณแม่นี่ร้องไห้
ตอนที่ยังไม่เจอร่างก็พยายามตะโกนเรียกชื่อน้องยาย่ายาย่านะคะ

สุดท้ายเนี่ยเจอร่างน้องเมื่อประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมานี่เองนะคะ
โอ้โห ญาติญาติก็ร้องไห้เนี่ยค่ะ
แล้วดูน้ำนี่ นะไหลแรงมาก น้ำเชี่ยวค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าพบร่างของน้องอยู่ใต้สะพานข้ามคลอง
หนองตลุบห่างจากจุดเกิดเหตุไปหนึ่งกิโลเมตรค่ะ

คือน้องจมน้ำตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวาน
วันนี้กู้ภัยมูลนิธิประสาทบุญยสถานยี่สิบกว่าคนนะคะ

คือเมื่อวานนี้เขาก็หากันจนดึกนะคะ
แต่ว่าก็ต้องหยุดก่อนเพราะว่าน้ำเชี่ยวแล้วก็มืดแล้ว
หากันต่อวันนี้ตั้งแต่เช้าสุดท้ายเพิ่งเจอร่างของน้อง
เมื่อตอนหกโมงเย็นยี่สิบนาทีที่ผ่านมานี่เอง

นางพร้อมสุขมามอนอายุแปดสิบเอ็ดปีเป็นคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้าน

ไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอให้เจอร่างของน้อง

อันนี้คือก่อนที่จะเจอนะคะก็ทำ พิธีบอกเจ้าที่เจ้าทางแบบนี้ครับ
ทีนี้ค่ะจากการสอบถามเด็กที่ไปเล่นด้วยกันกับน้องยาย่าค่ะ

เขาก็ยืนเล่นกันที่บริเวณขอนไม้
ก็ใช้เป็นเหมือนสะพานข้ามแม่น้ำอะค่ะ
เด็กเขาเล่นแบบนี้ขอนไม้แบบนี้นะคะเล่นกันเป็นครูกับนักเรียน
ถ้าใครกระโดดลงไปในน้ำเดี๋ยวจะได้คะแนนนะ
น้องยายาก็เลยกระโดดลงไปเลย

โอ้โห น้องเนี่ยนะโดนพัดลอยไป

วิ่งตามเลาะคันคลองไปเอาไม้ยื่นแบบนี้
พยายามจะให้น้องยาย่าคว้าไม้

น้องก็ลอยแล้วก็จมหายไป
นางจำนงแสงสีบางอายุห้าสิบหกปี
ชาวบ้านที่บ้านเขาอยู่ใกล้ใกล้คลองค่ะ
บอกว่าพอน้องยายากระโดดลงน้ำไปแล้วเนี่ยนะคะ
เด็กก็วิ่งไปที่บ้านเธอ
ห่างจากจุดที่น้องกระโดดลงไปประมาณสักห้าสิบเมตร
เพื่อนบอกส่งไม้ให้น้องคว้าไม้เอาไว้แล้ว

ร่างน้องคือไหลไปเร็วมากนะคะ
น้องเนี่ยไปโผล่ขึ้นมาก็คือไปเกาะกับกิ่งต้นมะนาว
อยู่ห่างจากสะพานไปสิบห้าเมตร
แต่น้องคงถูกหนามจากกิ่งต้นมะนาวอะค่ะ

แต่คว้าไว้แล้วหลุดมือคือเหมือนน้องปล่อยเพราะว่าน้องเจ็บ
ทีนี้แหละจมหายไปเลยค่ะ
ก็จับไม้มาส่งให้น้องน้องก็ตรงนี้
น้องก็จับไม้จับได้หน่อยเดียว
น้องก็เลยปล่อยมือคือไม่ไหวต้านต้านน้ำไม่ไหวไง
ทีนี้เขาก็ไปโผล่อีกทีคือต้นมะนาว

สงสัยจะคล้ายว่าไอ้ต้นมะนาวจะปักมือประมาณนั้น
เออมันบอกว่าน้องสงสัยจะโดนหนามปัก
น้องก็เลยปล่อยคราวนี้ก็จมไปหายไปเลย
หนูก็ไปเห็นน้องอีกเลยหนูก็ร้องวิ่งไปเลย

คือน้ำนี่เชี่ยวจริงไหลแรงนะคะ
แม่บุญธรรมของน้องค่ะนางมาลีไตรทวินละ

กับย่าตาบอดนอนติดเตียงน้องก็ช่วยนะคะแม่ป่วยเป็นโรคชิคุนกุญยาหลังเลิกเรียนน้องก็มาดูแลคนในบ้านนะคะ
ส่วนคลองที่เด็กไปเล่นกันเนี่ยชาวบ้านเคยเตือนกันแล้วว่าอย่าไปเล่นตรงนั้นนะ
อย่ากระโดดลงน้ำอย่าลงไปในคลองนะคือช่วงนี้ฝนตกทุกวัน
ในคลองเพิ่มระดับสูงขึ้นแล้วก็ไหลเชี่ยวมากด้วย
แต่เด็กก็ด้วยความเป็นเด็กอะค่ะก็ลงไปเล่นสุดท้ายก็น้องยาย่าจมหายไปนะคะ
นี่คือขนาดของลำคลองนี้นะคะคลองหนองตลุบนี่ค่ะ
เตือนค่ะเมื่อวานนี้เขายังว่าอยู่เลยแม่ก็ยังด่าอยู่เลยว่าไม่ให้ไล่ขึ้นมา
ก็อย่าห้ามไปอีกนะแต่เขาก็แอบไปเล่นเป็นนักเรียนกันว่าคนไหนโดดน้ำได้เป็นได้คะแนน
ยาย่าเราเป็นเด็กมั่นใจอยู่แล้วไงเขาเลยมั่นใจเขาเลยโดดเลย
มีน้องที่อยู่กับน้องยาย่าในวันเกิดเหตุด้วยนะครับ
วันนี้ก็ไปดูเจ้าหน้าที่ตอนที่กำลังค้นหาน้องยาย่ากันอยู่นะครับ
น้องบอกว่าจริงแล้วทุกคนก็ลงเล่นน้ำกันหมดนะฮะไม่ใช่ว่าน้องยาย่าเนี่ยลงไปคนเดียวนะครับ
ไม่ได้กระโดดลงไปคนเดียว แต่ว่าตอนนั้นน้องยาย่า กระโดดลงมาเป็นคนสุดท้าย
แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่เนี่ยทำไมถึงลอยแบบไปไกลนะครับ
กับเพื่อนเพื่อนก็รีบวิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เลาะไปตามริมคลอง
หาไม้เนี่ยยื่นไปให้ก็อย่างที่บอกฮะ
น้องก็ไม่สามารถที่จะจับแล้วก็ดึงตัวเข้ามาได้
ยาย่าคนสุดท้ายแล้วยาย่าโดดลงไปหรือว่ายาย่า
ค่อยเดินลง ค่อยๆเดินลงแล้วทีนี้ก็ตกเลยค่ะ อ๋อเดินลงไปแล้วก็ตกน้ำเลย
ตรงไหน โอ้ตกไปแล้วจมเลยหรือยังโผล่อยู่
เออแล้วทำไงทีนี้พวกเราทำไง ไปบอกใครหรือเปล่าครับ
ยาย่าลอยไปไกลหรือเปล่าลูก ไกลเหรอแล้วเราวิ่งตามดูกันป่ะ